ตลอดทั้งวันนี้นะครับสายตาแทบทุกคู่จับจ้องไปที่ความเคลื่อนไหวที่วัดพระธรรมกาย
และที่สถานีตำรวจภูทรคลองหลวงนะครับหลังจากที่มีข่าวว่าพระธรรมชโยจะไปมอบตัวที่นั่น
แต่ว่าในที่สุดครับเมื่อผ่านเส้นตายมาแล้ว พระธรรมชโยก็ไม่ได้ไปเดินทางไปมอบตัวแต่อย่างใดนะครับ
โดยให้เหตุผลว่าอาการอาภาษณ์กำเริบหนัก นั่นก็ยิ่งทำให้บรรยากาศที่วัดพระธรรมกายดูตึงเครียดขึ้น
ล่าสุดก็ยังคงมีรถเข้าออกตลอดทั้งคืนนะครับ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็ได้ปิดประตูวัด
ให้เข้าออกได้เพียงทางเดียวเท่านั้นนี่ก็เป็นบรรยากาศที่วัดพระธรรมกาย
ตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีบริเวณประตูทางเข้าที่
เจ็ด หน้าวัดพระธรรมกายนะครับ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยปิดประตูด้านทางเข้า
โดยให้รถทั้งหมดเข้าออกทางเดียวเพื่อง่ายต่อการตรวจสอบ
และจากการลงพื้นที่ของทีมข่าวไทยรัฐทีวีพบว่ายังคงมีรถเดินทางเข้าออกวัดไม่ขาดสาย
แล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่ของทางวัดและพระพิสุเดินวนเวียนอยู่ภายในวัดบริเวณจุดประชาสัมพันธ์ที่ติดอยู่กับประตู เจ็ด
พร้อมทั้งมีเจ้าหน้าที่อีกส่วนหนึ่งเดินทางเข้าออกวัดกันอย่างต่อเนื่อง
สำหรับประตูด้านหน้าวัดก็มีตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรคลองหลวง มาคอยดูแลความเรียบร้อยจำนวนสองนายด้านนอกของวัดครับ
ตอนนี้ดูเหมือนว่าภายในวัดพระธรรมกายก็จะมีความเคลื่อนไหวนะครับ
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากคุณวัชรกรจันแจ้งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี รายงานทางโทรศัพท์ครับ
เชิญครับคุณวัชรกรครับ ครับ สวัสดีครับ ครับ ตอนนี้ความเคลื่อนไหวเป็นยังไงบ้างครับ
คือสถานการณ์เบื้องต้นตอนนี้คือประตูเจ็ดได้ปิดลงทั้งหมดแล้วครับ โดยทางวัดเนี่ยได้ให้มวลชนด้านเลื่อนไปเข้าตรงถนนเลียบคลองแอนที่ติดกับทางวัดครับผม ครับ
แล้วก็ส่วนบริเวณคลองสามครับที่เป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งที่ติดกับทางโบสถ์นะครับที่ใกล้กับที่หลวงพ่อธรรมชโยเนี่ยได้นอนพักรักษาตัวอยู่
ตอนนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับตึงเครียดไหมครับ
บรรยากาศโดยรอบตอนนี้ยังไม่ตึงเครียดเท่าไหร่ครับ
มีแต่ด้านในครับที่มีมวลชนเข้าไปเยอะครับ อืม ครับ
ครับเอาละครับขอบคุณครับคุณวัชรกรครับ
นั่นก็เป็นบรรยากาศล่าสุดที่คุณวัชรกรจันแจ้ง
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้รายงานมาจากวัดพระธรรมกายนะครับ
ตอนนี้ก็มีรถแบ็คโฮลแล้วก็มีการปิดประตูทางเข้าออกให้เข้าได้เพียงทางเดียวเท่านั้นนะครับ